เราตั้งคำถามกันมาตลอดว่า
ถ้าเงินซื้อ กระบวนการยุติธรรมได้
สังคมไทยมันจะอยู่กันยังไงล่ะครับ
ถ้าเงินซื้อผิดให้เป็นถูกได้
แล้วซื้อถูกให้เป็นผิดได้
สังคมจะอยู่กันอย่างสงบสุขได้ยังไง
รายการนี้จึงให้ความสำคัญกับเรื่อง
การปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม

โดยเฉพาะในชั้นพนักงานสอบสวน

บูดเบี้ยว ซึ่งเป็นต้นน้ำ

คือชั้นอายการพลอยบูดเบี้ยวเข้าไปด้วย

สุดท้ายขึ้นมาปลายน้ำ
ก็ออกมาเป็นอย่างที่ต้นน้ำ

วันนี้ผมเห็นข่าวชิ้นหนึ่งซึ่ง
ดูแล้วว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้ยังไง

อัจฉริยะโร่ร้อง

ค้าสำนวนหนึ่งล้านห้าแสนบาท

อธิบายง่ายก็คือว่า มีพ่อค้ายารายใหญ่ รายหนึ่ง
เดิมเนี่ยสารตัดสินให้ประหารชีวิต
แต่ต่อมาสารลดโทษลงมาเหลือจำคุกเท่าไหร่ล่ะสิบสองปี
เหตุผลเพราะว่า ใน สำนวนเนี่ย พ่อค้ายารายใหญ่เนี่ย
ให้ความร่วมมือในการเปิดเผย เรื่องกระบวนการค้ายา
เมื่อไปเปิดเผยอย่างนั้นเนี่ยก็เข้าข่ายมาตรา หนึ่งร้อยทับ
ของพรบยาเสพติดคือต้องลดโทษให้
จากโทษประหารก็มาเป็นโทษจำคุก
แต่ว่าคุณอัจฉริยะไปสืบสอบดู ไม่เกี่ยวเลยครับ
ตำรวจไปทำสำนวนขึ้นมาเองเชื่อช่วยพ่อค้า ยาบ้ารายใหญ่รายนี้

ให้ผู้บัญชาการตำรวจนครบานสอบสวน
ผมขอคุยกับคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์หน่อยครับ
สวัสดีครับท่านประธานครับ

หลักฐานที่มีอยู่ในมือเนี่ย

ก็ชัดเจนนะครับเพราะว่ามีตำรวจ
แล้วก็มีทั้งทนายความมีทั้งอายการนะครับ

ในการช่วยเหลือพ่อค้ายาเสพติดลายนี้

อะไรที่เป็นหลักฐานว่าที่สำคัญคือ

ก็คือบันทึกการจับกลุ่มอะครับ
บันทึกการจับกลุ่มแล้วก็ตัวชุดจับกลุ่มมาเบิกความ
แล้วก็มีการอ้างถึงหลักฐานผู้ต้องหาในเรือนจำ
ซึ่งพอเราตรวจสอบไปแล้วปรากฏว่าเป็นข้อมูลอันเป็นเท็จทั้งสิ้น
ไม่ได้มีเกี่ยวข้องหรือเชื่อมโยงกับสนธรรมศาลาแต่อย่างใดเลย
อันนี้ในชั้นในชั้นพนักงานสอบสวนทำขึ้นมาอยู่ในสำนวน
ใช่เป็นทั้งที่เขาไปยื่นเองต่อศาลนะครับจังหวัดสมุทรสาคร
โดยผ่านอายการผ่านผ่านศาลครับ แล้วก็มีการ ยื่นร้อยทับสอง
ในชั้นอายการเนี่ย ที่บอกว่าร่วมด้วยช่วยกัน

ไม่ได้ตรวจสอบสำนวนเหรอครับหรือหรือหลักฐานที่มีเนี่ย

โอ้ แล้วเนี่ยพอมีเรื่องอย่างนี้ขึ้นมาทำให้ผม ตั้งข้อสังเกต
คิดในใจนะคุณอัจฉริยะว่า ก่อนหน้านี้พฤติกรรมแบบนี้ มีไหม

ติดสินบนอย่างหนึ่งก็คือว่า

แล้วเป็นไปตามมาตราร้อยทับสองวงเล็บสองเนี่ย
ก็มีส่วนส่วนลดโทษลงมา

จะทำยังไงคุณอัจฉริยะบ้านเราถ้าเป็นอย่างนี้แล้ว

มันลำบากตรงที่ว่า เดิมเนี่ยถ้ามีอัยการมาร่วมมือในการตรวจสอบนะครับ พนักงานสอบสวนตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับ
เดิม ทีนี้จะมีการปฏิรูปตำรวจโดยให้อัยการเนี่ยเข้ามาร่วมสอบ
ตำรวจที่ดีมันก็จะคานอำนาจกันเองแต่ถ้าเกิดไปเจอแบบเนี้ย
ที่มีตำรวจร่วมกับอายการ

คือถ้าตำรวจกับอายการร่วมกันเนี่ยสารท่านท่านก็ต้องดูตามสำนวน
ตามพยานหลักฐานเพราะ เป็นระบบกล่าวหาถูกไหมครับใช่ครับ

อืม เนี่ยทำให้นึกถึงว่าโอ้โหก่อนหน้านี้ทำกันมายังไงเราไม่รู้
คราวนี้ ต้นต่อจุดเหตุที่คุณอัจฉริยะไปจับเรื่องนี้ได้เพราะอะไรครับ
คือมันมีทนายความคนหนึ่งนะครับเป็นคนรับงานจากนักโทษในเรือนจำมา
แล้วก็ไปว่าจ้างตำรวจไปว่าจ้างอายการ
นะครับในการร่วมมือในการให้การช่วยเหลือผู้ต้องหา
ค้ายาเสพติดครับ
ซึ่งทนายความคนนี้ ทำมามากกว่าห้าคดี
ฉะนั้นเขาเขามาแจ้งคุณอัจฉริยะ
คุณอัจฉริยะก็ตรวจสอบข้อมูลหลักฐาน
จนเกิดความมั่นใจเมื่อวานที่ไปยื่นกับผู้บัญชาการตำรวจนครบานเนี่ย

พอดีผมยังไม่เจอท่านผู้บัญชาการแต่ว่านัดเจอกันวันจันทร์ครับ
แต่ว่าท่าน ก็รับเรื่องแล้วก็ได้มีการตั้งกรรมการสอบแล้วนะครับ ฮะ ครับ
ครับฉะนั้นก็รอผล
อยากจะถามคุณอัจฉริยะก็คือว่า
คุณอัจฉริยะจับเรื่องไหนขึ้นมาได้เรื่องทุกที

ขณะนี้มีทนายความอาสาเนี่ยที่เข้ามาอยู่ในเครือข่ายของชมรมช่วยเหลือ
เหยื่ออาจยากรรมเนี่ย เยอะมาก มาร่วมกันทำงาน

แล้วเป็นยังไงครับ ก็ตอนนี้เรามีนักกฎหมายมาช่วยเหลือ
ประชาชนที่ไม่รับความเป็นธรรมนะครับ โดยเป็นจิตอาสานะครับ
ไม่ได้เรียกร้องค่าใช้จ่าย ทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งก็มาช่วยกันในการให้ความเป็นธรรม
กับพี่น้องประชาชน อืม ส่วนใหญ่เนี่ยเขามาร้องหรือว่า ไอ้
ไอ้การที่คุณอัจฉริยะจะกระโดดเข้าไปช่วยเขาเนี่ยเขามาร้องหรือตรวจสอบเอง
แล้วแล้วดำเนินการเองแบบไหนมากกว่า เขามาร้องมาร้องแล้วเราก็ตรวจสอบ
พอตรวจสอบแล้วว่าเป็นเรื่องจริงนะครับเป็นเหยื่อจริงเราถึงช่วยนะครับ
ซึ่งพวกนี้ที่เราช่วยเนี่ยคือจะไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว
อย่างเรื่องของอาร์มกับค่ายเพลงนั้น อยู่ๆเขาเขามาร้องกับคุณอัจฉริยะเหรอ
ใช่ครับมาร้องให้ช่วย เออ เขามาร้องให้ช่วย ครับ
ที่สำคัญคือกระบวนการตรวจสอบ เพื่อที่จะเอาข้อเท็จจริง
แล้วถึงจะดำเนินการเนี่ยอันนี้มันยากไหม
ที่เขามาร้องมันอาจจะใช่หรือไม่ใช่อะไรยังไง มันก็ต้องตรวจสอบทุกอย่างก่อนครับ
เพราะว่ามันก็ต้องมีเหมือนกับเราสอบปากคำสอบเสร็จแล้ว
เราต้องพิสูจน์ด้วยว่าเรื่องที่เขาพูดมาเนี่ย
พูดจริงหรือไม่จริงนะครับเพราะโดยส่วนมากแล้วที่อ่า
มาร้องเราเนี่ยส่วนมากจะพูดไม่จริง เออ
เราก็ต้องตรวจสอบจนเรามั่นใจแล้วเราถึงจะ
รับให้การช่วยเหลือเพราะถ้าเราพลาดมา
แม้เป็นเพียงคดีเดียวเราก็หมดความน่าเชื่อถือ
ตั้งตั้งแต่จับเรื่องนั้นเรื่องนี้มายังยังไม่เคยพลาดเลยใช่ไหมครับ
ก็ต้องบอกเลยว่าเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราทำมาเนี่ย
ผมมั่นใจว่าไม่เคยพลาด อืม อืม
เรื่องของเอมมี่ไปถึงไหนตกลง ก็ตอนนี้ก็ตั้งกรรมการสอบ
วินัยตำรวจห้านายครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ย
ผมจะไปร้องทุกข์กล่าวโทษกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด รวมทั้งทนายความคนดังด้วย
รวมรวมหมดครับรวมหมด อืม ฉะนั้น หลักการของคุณอัจฉริยะก็คือ
หนึ่ง เมื่อเขามาร้องแล้วเนี่ยต้องตรวจสอบ กันอย่างจริงจัง
เพราะว่ามาร้องมาร้องแบบผิดก็มีถูกไหม
ก็มายืมเงินเราก็เยอะครับ เยอะมาก ฮะ แล้ว ทุกวันนี้ต้อง
ต้องจัดเวลาไปช่วยกันยังไงครับ ก็เราดูฮะอันไหนสำคัญอันไม่สำคัญ
เราก็ไล่ทำไปเรื่อยเพราะว่า เราคงไม่ได้ ไปเร่งทุกเรื่องนะครับ
อะไรที่สำคัญเราก็ทำไป อ่า อ้าวก็ขอขอให้กำลังใจนะครับ
คุณอัจฉริยะครับ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่สุภาพครับ
นี่คือคุณอัจฉริยะ ซึ่งคุณก๊อฟก็จะเห็นว่าเขาจับมาแต่ละเรื่องนี้ได้เรื่องหมดเลยนะ
เรื่องใหญ่ ทั้งนั้น เข้าเป้า หมดเลยฮะ เออแล้วป๊อกหมดเลยนะแต่ละเรื่องเนี่ยเรียกว่าเอาอยู่อะ
ครับ ครับ ยังไม่เคยพลาดไปเรื่องไหนนะ แต่ว่าผมเห็นหลายคนที่ทำออกมาลักษณะเดียวกัน
คนนั้นมักจะพลาดคนนี้ไปพลาดเรื่องนั้นแล้วก็หายไปนี่เขา อืม
เขาแม่นมากเลยนะ เออเขาแม่นมาก ข้อมูลเขาแน่นมากนะ
เรียกว่าจับทุกเรื่องเนี่ยได้เรื่องหมด ให้กำลังใจเขา ครับ
คุณสุภาพนะฮะติดตามเรื่องนี้ต่อคุณผู้ชมว่าจะมีใครเข้าไปเกี่ยวข้องจะสาวไปถึงใครได้บ้างนะฮะ
เพราะว่าเป็นคดีที่หลายคนก็จับตามองเหมือนกันเกี่ยวข้องกับคุณเอมมี่ด้วยนะครับ ถูกต้องนะคะ